ร้องเพลงให้ฟังชื่อเพลง

ไม่รู้จะมีนัยยะอะไรหรือเปล่า

นั่นสิฮะก็เป็นหนึ่งในบางช่วงบางตอนของเพลงเงียบคนเดียวครับ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีขับร้องร่วมกันกับการรับประทานอาหารกลางวัน
ป่าสื่อมวลชนประจำธรรมเนียบรัฐบาล

ดุกันบ้างว่ากันบ้างขอโทษกันบ้างอะไรกันบ้าง

วันนี้ก็เลยเป็นการพบปากกันสารความสัมพันธ์กันใหม่ระหว่างเทศกาลปีใหม่นี่แหละ
เป็นบรรยากาศก็เป็นกันเองนะฮะ
ก่อนที่จะต่อด้วยร้องเพลงคนดีไม่มีวันตาย
แล้วก็ปิดท้ายด้วยเพลงสายโลหิตเป็นการแบบสร้างความฮึกเหิมหน่อย
จับไมค์คู่กันกับพลเอกชัดชัยสาริกัญญะรองนายกรัฐมนตรีครับ

พร้อมขอความเห็นใจให้เข้าใจตัวเองด้วย
เพราะแม้แต่เรื่องสุนัขก็ยังถูกจับมาเป็นประเด็นเลย
ที่ผ่านมาก็ทำงานแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนมาโดยตลอดนะคะ

นะด้วยความสงบเงียบเป็นหมาที่ไม่ดุ นะเป็นหมาที่
ใจดี หมาคือสุนัขสุนัขเขาบอกผู้มีเล็บอันงามแล้วสุนัขเนี่ยเป็นสัตว์ที่ซื่อสัตย์
มันอยู่ที่การกระทำของเราเอง อยู่ที่
ใจของเราที่ว่ามันดูไม่ดีแต่ใจเราดีทุกอย่างมันต้องฟันฝ่าไปได้อุปสรรคมันคือ คือกำลังใจอุปสรรคมันคือบทเรียนนะเพราะฉะนั้นผมคิดอย่างนี้
ทางสื่อมวลชนนะคะก็ถามย้ำถึงกรณี
นายศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมพิทักษ์รัฐธรรมนุนไทย
ประกาศจะขอซื้อสุนัขสองตัวต่อจากนายกรัฐมนตรี
รวมถึงนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีที่บอกว่า
ถ้าไม่มีใครเอาสุนัขจะขอรับเลี้ยงเองนั้น
นายกรัฐมนตรีก็รีบบอกเลยค่ะว่ายังไม่ได้ตัดสินใจจะให้ใคร
หรืออาจจะเปิดประมูลดีไหมเอาเงินมาช่วยการกุศลค่ะ
แล้วก็ยังพูดติดตลกด้วยว่าเอ๊ะหรือจะจ้างสื่อให้ช่วยเลี้ยงให้ดีนะ
น่ารักดีนะฮะสุนัขพันธ์บางแก้วขนปุ๋ยดีนะฮะ